กับฮือฮานิดนึงนะเอาตูดขึ้นเอาตูดขึ้น

ชุดแดงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจริงๆนะคะ ก็ก็ เอ่
ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าว่าวิวก็ได้

แต่ว่าโมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนก็จะมองไปในทางว่าวิว

เราเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็โมก็คิดว่าวันนั้นโมก็ไม่ได้ทำอะไรที่ ผิดพลาดนะ
เราได้เห็นชุดล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้หลายวันไหมว่า
ชุดล่วงหน้าค่ะแล้วก็พยายามทำทุกอย่างที่ปรึกษากันนะคะ
ว่าที่จะทำยังไงให้มันไม่ได้ออกไปในแนวที่แบบอนาจารย์นะคะ
เพราะว่าชุดหรือว่างานเองเนี่ยก็เป็น งานที่พี่เอแล้วก็คุณอาจารย์พี่เอกับน้องนักศึกษามีส่วนร่วมที่ช่วยกันในการทำงานขึ้นมา
เพราะฉะนั้นก็ด้วยความที่มีคำว่านักศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอนาจารไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็มีการคุยกับทั้งทางน้องๆนักศึกษาพี่เออาจารย์พี่เอแล้วก็พี่แอลที่เป็นสไตลิสต์นะคะ
ว่าเราก็อาจจะต้องประโคมสร้อยหรือว่าเป็นรองเท้าที่สูงขึ้นมาหน่อย คืออาจจะไม่ได้เปลือยขาไปทั้งหมด แล้วก็ ทำผมใส่ที่คาดผมหรืออะไรก็ตาม ให้มันทอนน้ำหนักกันไปอะค่ะว่าว่ามันคงจะไม่ได้เป็นเน้นอยู่ที่จุดๆนี้
อันนี้ก็ต้องชี้แจงว่าด้วยความที่งานมันจัดใกล้กันนะคะ อ่า
มันก็เลยแบบมีภาพย้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปกติแล้วก็ไม่ไม่ได้มีงานแบบนี้บ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูแล้วว่ามันก็มันก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะเป็นแฟชั่น

มันนะ ด้วยความที่พอมันถูกจับเป็นภาพนิ่งอะ แล้วคนมันก็เนาะไป อะ

อย่าไปซูมเลยค่ะ จริงๆเราดูในองค์ประกอบรวม

มันออกมาในองค์รวมแล้วน้องๆทำงานได้ดีไหม

จะต้องติตรงไหนของครูพี่เอหรือเปล่า

ในทางแบบ สิบแปด บวกเลยค่ะ
พอโดนจับตามองขนาดนั้นเราเสีย self ไหมคะกับสิ่งที่มันออกมา เสีย self กับสิ่งที่แบบอุ้ยอุ้ยแบบ มันเห็นขอบขอบอะไรอย่างเงี้ย ยังไงนะ ไปจับ เออไม่เสีย self เพราะ

เรา เราป้องกันมา

เออเออเออ เออเป็นยังไงคน ละคนรอบข้าง ค่ะ

ไหมว่าแบบเกินไปหรือเปล่า ไอ้ไอ้

แต่ว่าคนมักจะพูดว่า

อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อันนี้ แย่งซีน ทุกคนไปเลยอะไรอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้าง

เป็นชุดอื่นโมอาจจะสบายใจมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
เพราะว่าทั้งเดินสบายทั้งแบบ

มันทำให้งานของอาจารย์พี่เอมี

จริงๆแล้วอันนี้ถือว่าเป็นชุดที่แบบมันรุนแรงสุด
ที่เราเคยแบบใส่เดินแบบอะไรอย่างงี้มาเลยป่ะคะ

แล้วอาบน้ำกลางห้างมันก็มีนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบมันอาจจะแบบ เออ
เขาเรียกว่าอะไรอะคะมันไม่ใช่วัยที่เราแบบ
ตอนนั้นมันยังเป็นวัยแบบ วัยรุ่นอะ ทุกวันนี้มันก็ นะ ไว้ ใสไว้ใส ได้อยู่ คนก็เลยแซวว่าพอได้เห็นกลับมาทวงความเซ็กซี่แล้วไง นี่ไง เออ
ไปตามที่ได้รับมอบหมายแหละงานอะไรเราจะมาทำครึ่งๆกลางๆ
เราจะไม่มีความสุขกับการทำหรอก
พอเราได้ทำแล้วเราสวมบทบาทในการเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว
เราต้องเต็มที่เพราะว่าเขาไว้ใจเรามากที่เราที่จะให้เราเป็นคนคนนั้นนะ
อืมหลายๆคนบอกว่าถึงไม่มีหน้าอกแต่ก็ เซ็กซี่ได้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแบบทุกคนมอง
เป็นโมไปแล้วอะว่าโมเป็นแบบ เป็นเซ็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ถึงเราจะไม่มีอะไรเลยมันก็จะออกไปแนวนั้นใช่ไหม
อาจจะด้วยแบบ การแต่งหน้า การไม่รู้ล่ะอะไรสักอย่างที่หลายๆปัจจัย
ที่มันทำให้เป็นแบบนั้นโมเชื่อว่าถ้าเกิดเอ่อองค์ประกอบโดยรวม
มันไม่ได้เอื้ออำนวยมันก็คงจะเซ็กซี่ไม่ได้
ถ้าเกิดวันนั้นแบบโมเปลือยหน้าโมแบบไม่ได้แต่งหน้า
หรือเป็นแบบแนวหน้าล้นๆ

ที่เขาตั้งใจที่เราจะทำให้เราแซ่บ
มันก็ต้องออกมาเป็นไปตามที่เขาเขาแบบตั้งใจ
อย่างที่โมเคยบอกว่าโมจะงดถ่ายก็ถ่ายแล้วจ
ด้วยเหตุผลอะไรหลายคนก็ยังแบบว่ายังแอบรอคอยไงว่าอาจจะ แอบรอคอยแอบรอคอยได้เพราะว่าวันหนึ่งโมอาจจะรู้สึกว่า

แต่ว่าที่เคยบอกว่าที่ให้

เราจะให้เขาเป็นที่สุดท้ายแล้วก็เป็นเล่มสุดท้าย
แต่ว่าด้วยความที่อย่าง
เราก็ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราตอนนี้
มันยังถึงถึงมันจะพ้นช่วงไว้ทุกข์นะคะ

โมเป็นที่ทุกวันนี้โมยังใส่เสื้อผ้าสีดำอยู่เลย

มันก็ถือว่ามันค่อนข้างเกิน limit สำหรับแบบ
สำหรับการการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในช่วงระหว่าง
ที่เรายังมีสภาพจิตใจแบบนี้อยู่เลย

เพราะฉะนั้นงานพวกนั้นโมโมพูดเลยว่า

คนไทยรู้สึกว่ามันพ้นช่วงที่แบบ

ใช้คำว่าแขวนเป้าไปเลยได้ไหมตอนนี้
ก็ไม่เคยเอาเต้าไปอะไรอย่างนั้นนะ
เออ ยังเนาะยัง เนาะพักไปก่อน พักชั่วคราวก่อนเนาะ

เป็นไง บ้าง วาเลนไทน์

ไปสามัคคีธรรมกับพี่ที่พี่ที่โบสถ์
แต่ก็เห็นมีเออ่าหนุ่มโฟร์ทเนาะที่

ออลงแกล้งเราในวันคนก็เลยว่าเอ๊ะ
น้องโฟลต ยังตาม จีบไม่เลิกนะอะไรอย่างนี้

ต้องถามน้องโฟร์ทว่าน้องโฟร์ท จีบหรือเปล่าเออ

ด้วยความที่ปีนี้โมไม่ได้มีแฟนอะนะคะ
เราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันวาเลนไทน์มากมายสักเท่าไหร่นัก
เพียงแต่คิดว่ามันเป็นเป็นวันดีๆวันหนึ่ง

เอาแบบเราให้พลังบวกกับคนรอบข้างก็พอ

แต่ว่าปรากฏว่าการออกไปทำงานก็
ปกติวันวาเลนไทน์ถ้ามีถ้ามีแฟนเนี่ยไม่รับงานเลยนะ

ได้ดอกกุหลาบของน้อง โฟร์ ทนะคะน้องดอกก็ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเนี่ยมันซ้ำน้มันหมายความว่าอะไรคะ ดอกกระหล่ำเออ

น้องโฟร์ทก็บอกว่าเนี่ยป้าแฟนป้าไม่เคยมีใครทำให้แบบนี้หรอก

เพราะว่า น้องก็ใส่ใจทุกรายละเอียด

คือยกความดีความชอบให้โฟลตวันวาเลนไทน์เลยค่ะ
ที่โมแบบโมไม่ได้คาดหวังว่าโมจะได้อะไรด้วยซ้ำนะในวันนี้นะ
แต่ว่าน้องโฟร์ทก็ทำให้โมรู้สึกว่า
โมก็เป็นคนมีค่าคนหนึ่งในสายตาน้องอะเฮ้ย

คือโมอะเป็นคนที่รักน้องโฟร์ทอยู่แล้วนะ

โมรักน้องอะเออโมรักอยู่แล้วล่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รักเขาในแบบนั้น

ค่ะ เขาจะเสียใจไหมคะ?
เขาจะเสียใจไหมโมว่าเฟิร์สชินมากแล้วค่ะ
แสดงว่าข่าวที่บอกว่ามีคนมาดามใจแล้ว

ค่ะ อะอีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าคุณพ่อไม่ค่อยสบาย ใช่

นั้นที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ

ทางด้านร่างกายโดยรวมเนี่ยดีขึ้นแล้ว แล้วก็คุณพ่อก็ลดบุหรี่ลงแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีดื้ออยู่บ้างก็ คือมันก็มีหลายเรื่องที่โมหนักใจอะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการพอคุณพ่อเลิกสูบบุหรี่มันอาจจะมีอาการของคล้ายๆคนลงแดง
อาจจะมีอาการที่แบบฉุนเฉียวหรือว่าอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิด ใครที่เจอคุณพ่อโมก็แล้วถ้าคุณพ่ออารมณ์ไม่ดี
ก็อยากฝากว่าให้ให้เข้าอกเข้าใจสำหรับคนที่งดบุหรี่แบบแบบฉับพลันเลยนะคะ
แบบหักดิบเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คุณพ่อก็พยายามหาวิธีอื่น
เช่นการใช้บุหรี่ไฟฟ้า แต่การใช้บุหรี่ไฟฟ้าในสำหรับประเทศไทย
ในบ้านเราเนี่ยยังผิดกฎหมายอยู่อะไรแบบนี้
ก็เลยพยายามที่จะเลี่ยงแล้วก็

แต่ว่าก็ยังมีแอบดื้อบ้างนิดหน่อยในเรื่องของแบบในเรื่องของ

คุณพ่อพยายามอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ก็
คุณพ่อยังใจไม่เด็ดถึงขั้นแบบหักดิบได้อะไรอย่างเงี้ย
จะเรียกว่าหักดิบได้ไหมอะยังใช้บุหรี่ไฟฟ้าอยู่
เงี้ย อะไรอย่างเงี้ยจะ ก็อ่าก็ เออ ค่อยๆลด
สุดสำหรับตอนนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ บรรทอนกำลังใจในการทำงานเหมือนกัน เพราะว่า
มันก็เหมือนเป็นช่วงวัยที่พอเราเติบโตขึ้นแล้ว
ผู้ใหญ่ก็จะคนชราก็จะกลายเป็นเด็ก
เราก็ต้องดูแลท่านแล้วก็ท่านก็มีความดื้อเหมือนที่ตอนเด็กๆเราเคยดื้อ
คุณหมอให้ระวังเรื่องบุหรี่นั่นแหละค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้าเลิกไม่ได้หรือว่ากลับไปสูบอีก จากที่ตีบข้างขวาหรือข้างซ้ายก็จะไปตีบที่อื่นแล้วนะทีนี้
ก็สองข้างก็ก็นอนเป็นผักผักปลาไปเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อก็ระมัดระวังมากขึ้นแต่ล่าสุดปั่นจักรยานไปล้มในหมู่บ้านอีก
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ก็ระวังมากขึ้นแล้วแหละแต่บางทีคุณพ่อก็ชอบมีความแบบมั่นใจในความแบบหายเร็ว
ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตัว ตัวเราเองต้องเข้าไปดูแลใกล้ชิดมากกว่าเดิมด้วยไหมคะ โมใกล้ชิดมากกว่าเดิมมากไม่ค่อยได้ค่ะ

คุณพ่อจะไม่ชอบตกอยู่ในอารมณ์แบบ ถูกดูแล

คุณพ่อดูแลตัวเองแล้วก็เป็นคนเป็นฝ่ายที่ดูแลโมมาตลอด
พอวันหนึ่งที่เราจะต้องไปดูแลเขาแบบประคบประงมมากๆ
คุณพ่อจะรู้สึกแบบเฮ้ยพ่อไม่ได้ง่อย

อะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็เรียกว่าดูแล ต้องให้กำลังใจกัน
ก็ยังไงก็ฝากให้กำลังใจหมอกับพ่อด้วย
ที่เราจะ ผ่านช่วงแบบนี้ไปได้ค่ะ โอเคค่ะ